เดี๋ยวดิฉันจะพาไปทานอะไรอร่อยนะ
ไปเที่ยวชมเที่ยวช็อปเที่ยวชิมงาน
เผื่อที่จะว่าลืมอะไรที่มันไม่ค่อยสบายหูสบายตาไปแถวนี้

แม่เป็นยังไงคะคุณบรรยากาศมีรำวงมีเพลงมีอาหารการกินเยอะแยะขนาดนี้

อยู่ที่บริเวณริมเขื่อนสะพานแดงคลองหนึ่ง
รังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนี่เอง

เนี่ยค่ะงานนี้ก็มีการเปิดงานกันแบบอบอุ่นด้วยนะ
เขาก็จะเป็นการจัดงานเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนสินค้าของเหล่าบรรดาเกษตรกรรวมถึงผู้ประกอบการ
แล้วก็ผู้ที่มีรายได้น้อยให้ได้มาสร้างเสริมอาชีพขายข้าวขายของมีงานมีการทำนะคะ

ไปดูของกินกันบ้างคุณค่ะหลากหลายมากมายของข้าวของหวานของแห้งของเปียกมีหมดทุกสิ่งทุกอย่างคัดสรรมาแล้วเอาของเด็ดๆของพื้นที่เนี่ยมาขายเลยแต่ละอย่างคุณดูแล้วกันนะคะ
น่ารับประทานเนี่ยแค่ไข่นกกระทา

เหยาะหน่อยเหยาะซอสหน่อยพริกไทยหน่อย

แล้วดูครีมอะทะลักทะล้นทลายจริงอะ

แล้วก็ไม่ใช่แค่ของกินนะคุณผู้ชมของใช้ต่างก็มีมาให้เลือกสรรด้วย
ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาพรกระเป๋าเครื่องประดับ
เพียบผ้าขนหนูลายสวยก็เยอะแยะเลยนะคะ
เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยถ้าใครใจไม่แกร่งพออาจจะเดินตัวเบากลับบ้านก็ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ

ดูสิน่ารักนะเด็กเอาใส่ไปโรงเรียนก็สวยงามเก๋ไก่แม่ค้าใส่ไปตลาดโอ้ดี
เป็นว่าใครอยากจะไปชอบไปชิมไปชิวนะคะงานนี้เขาจัดถึงวันที่สิบมิถุนายนนี้ค่ะ
ที่บริเวณริมเขื่อนสะพานแดงคลองหนึ่งรังสิตตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี

ไป ซื้อหานะผลิตภัณฑ์โอท็อปช่วยกับแม่บ้านแบบว่าชุมชนใช่ไห
ใช่ ก็กระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยนะคะของดีของผลิตภัณฑ์ชุมชนเนี่ยมีเยอะแยะมากมาย